อีกหนึ่งเรื่องราวเขาบอกว่าโด่งดังมากในโลกโซเชียลก็คือเรื่องที่มันต้องถกเถียงกันหน่อย
เรื่องของอาหารราคากับปริมาณเขาว่ากันว่ามันสวนทางกัน
แต่ผมว่ามันต้องมีที่มาที่ไปกับเรื่องแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูภาพแล้วก็ช่วยกันคิดหน่อยแล้วกันว่า
กับข้าวถุงนี้ราคาแบบนี้มันเหมาะสมกันหรือไม่ครับ
อันนี้คือผัด หมูกรอบ พริกเผาถุงละเจ็ดสิบบาท
อะดูภาพไปแล้วก็มีคำบรรยายจากคนที่เขาถ่ายคลิปนั่นแหละครับ
เธอบอกว่านี่คือผัดพริกแกงหมูกรอบ ในราคาเจ็ดสิบบาท

ฟังแล้วก็ดูแบบเออมันมันยังไงนะ
มันคือมันมันพูดถึงมองจากภาพก็คือเห็นว่าเหมือนมันน้อยอะ
ปริมาณมันอยู่ก้นถุงอยู่เลยอะ
งั้นเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่า
ที่ออกมาระบายความในใจและถามความเห็นของชาวเน็ตนั่นแหละว่าเอ๊ะ
ปริมาณของกับข้าวที่เธอได้มาเนี่ยกับราคาที่จ่ายไปให้มันคุ้มกันไหม
เรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เธอบอกเธอไปส่งยายไปหาหมอที่คลินิกแห่งหนึ่งข้างข้างคลินิกน่ะ
มีร้านขายอาหารตามสั่งอยู่เธอเลยหันไปถามยายว่ากินข้าวยังจ๊ะยาย จ้า
ยายบอกว่าหิวงั้นกินข้าวกันก่อนเนอะเธอก็เลยสั่งข้าวให้กับยาย
ปรากฏได้กับข้าวมาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับเพราะว่าเธอสั่งกับข้าวไปทั้งหมดห้าอย่าง อ๋อ
แล้วก็ใช้จ่ายด้วยการใช้โครงการคนละครึ่ง ของยายนั่นแหละแล้วก็ จ่ายด้วยโครงการนี้ไป อืมจ้า
คือกับข้าวทั้งห้าอย่างอย่างอื่นก็ดูปกติดีเธอว่าอย่างนั้นนะ
คนที่เขาถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์เอาไว้นะแต่ที่เธอบอกว่าคาใจมากคือหมูกรอบผัดพริกเผา
ราคาเจ็ดสิบบาท ดูมันน้อยไปสำหรับเธอ เธอบอกแบบนั้น แบบนี้เธอบอกว่าเธอไม่อิ่ม
แล้วเธอก็ตั้งข้อสงสัยไปอีกนะว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะว่าทางร้านปกติให้แบบนี้หรือเปล่า ค่ะ
หรือเป็นเพราะว่าเธอใช้โครงการที่ว่าต้องจ่ายคนละครึ่ง ก็เลยได้น้อยลง อ๋อ
คือดราม่าแน่นอน คือโพสต์อะไรแบบนี้ลงไปบอกตรงๆว่ามันมีดราม่าแน่ๆนะครับ ค่ะ
คนที่เขาไปดูนะในโพสต์นี้เขาก็คอมเมนต์กันไปต่างนานาบอกเอ๊ะทำไมมันน้อยจัง
บางคนบอกว่าของเราสี่สิบบาทยังไม่กล้าขึ้นราคาเยอะสงสารคนกิน
สงสัยจะมาเป็นของอารมณ์ของผู้ประกอบการที่มาคอมเมนต์ บางคนบอกว่ามันไม่สมราคาเลย
บางคนบอกว่าเอ๊ะจานนี้บางทีบางที่ก็หกสิบบาทนะสำหรับเมนูแบบนี้ ก็ความเห็นก็มากมายแตกต่างกันออกไป ค่ะ
บอกแบบนี้แล้วกันนะครับนี่มันเป็นแค่มุมเดียวนะก็คือมุมของผู้ที่เขาเป็นลูกค้า
ไปซื้อของมาแต่มุมแม่ค้าเขายังไม่ได้ชี้แจงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องพูดคุยกับทางเจ้าของร้านเขาด้วย
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยไอ้ปริมาณที่ได้มากับกับข้าวแบบนี้ที่ขายไปเนี่ยเอ๊ะมันยังไงกันแน่
แม่ค้า เขาจะมี เหตุผล อะไรหรือเปล่า วัตถุดิบแพง หรือเปล่าหรือสรุปแล้วเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจผิดหยิบมาผิดถุงหรือเปล่า
มันก็ไม่แน่เหมือนกันใช่ค่ะก็คงจะต้องรอทางแม่ค้าทางคนขายเขาออกมาชี้แจงบ้างนะคะ
ได้กล่าวหาใครเพียงแต่ว่าก็นำเสนอมุมมองของลูกค้าผู้บริโภค
คือเอาเป็นว่าคนที่ทานเนี่ยก็อยากได้เยอะแหละส่วนคนขายเขาก็อาจจะขายในปริมาณนี้ตามมาตรฐานอยู่แล้ว
ยังไงก็ลองคุยกันดูนะคะน่าจะคุยกันได้แหละเรื่องของกินมันเป็นเรื่องจำเป็นเรื่องสำคัญ